บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันนะคะกับพลอยแล้วก็เชอรี่เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาเริ่มเสิร์ฟข่าวแซ่บกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพิษกาชัยโอ้โหครอบครัวนี้เขามีดราม่าเยอะแยะมากมายเลยเนาะ

ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้หนุ่มพีชเขาบันทึกเทปรายการรายการหนึ่ง
แล้วมีการทิ้งขยะออกนอกรถ
จุดนั้นแหละค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าให้เหล่าโซเชียลเนี่ย
ได้ตามบ่นตามว่าตามคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นเพราะอะไรจ้ะ
อืม ตอนในคลิปเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยได้ดูนะ
ตอนเขาทิ้งขยะเพราะว่ากล้องมันโฟกัสอย่างอื่นไง

หน้าเขา อ๋อหน้าหล่อของเขาใช่ไหม
กลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของพีชกาชัยไปเลยนะคุณ
หลังจากที่ถูกสังคมโซเชียลวิจารณ์หนักว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
โยนขยะออกนอกตัวรถขณะถ่ายทำรายการ
เจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาขอโทษกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
แต่ว่ายืนยันนะว่าไม่ได้เป็นเจตนา
เป็นแบบอย่างไม่ดีให้กับสังคม
ซึ่งความตั้งใจเพียงอยากให้เกิดความสนุกสนานในรายการก็เท่านั้น
และยอมรับว่าต่อจากนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นค่ะ
เอาพูดตรงพี่ก็ขอโทษ
แต่ก็คือไม่ได้ออกมาแบบโพสต์ขอโทษว่าขอโทษที่ทิ้งขยะนะ
เราปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่เฉยก็ทิ้ง
ทิ้งทิ้งทิ้งแต่แค่อยากจะให้มันตลกเฉย
แต่ก็โอเคพอเห็นมันมีดราม่าขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่า
มันโซเชียลมัน sensitive มากกว่าที่เราคิดเยอะนะ
ก็จริงก็ รู้สึกผิด
ไม่โกรธรู้สึกผิดมากกว่าแล้วรู้สึกว่าโอ้โห
จริงโลกมันเดี๋ยวนี้รุนแรงมากกว่าที่เรา เจอมาเยอะ
สนุกกับเพื่อนว่ะอยากให้รายการคนออกมาขำว่ะอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ต้องระมัดระวังตัว ระมัดระวังเยอะ
แน่นอนนะคะเป็นคนในวงการบันเทิง
ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมด้วยนะจ๊ะ

ฉันเบื่อมากนี่ยุคไหนเนี่ยคุณเกิดยุคไหน
เมาว่าเชอรี่ไปข่าวต่อไปดีกว่าอะไรนะ
สมัยไหนก็เอออย่าทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางก็แล้วกันนะคะ